ส่วนครอบครัวนี้ค่ะก็เป็นเรื่องสลดเหมือนกันที่ร้อยเอ็ดค่ะ ครับ
ลูกชายบ้านนี้ก็เมา เมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาแล้วก็คลุ้มคลั่งนะคะ อ่า
ไปขอเงินแม่แม่ไม่ให้เงินกระชากหัวแม่
แม่วิ่งหนีออกไปนอกบ้านอารมณ์ยังค้างอยู่
ลูกชายคนนี้หันซ้ายหันขวาอ้าวยายนอนอยู่
กระทืบยายค่ะยายตายคาบ้านค่ะโอ้โห
ยายอายุแปดสิบห้าแล้วคุณผู้ชมเนี่ยค่ะกู้ภัยไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
คุณยายคือนอนตะแคงอยู่นะเลือดไหลกองเต็มที่นอนเลย
อยู่ในพื้นที่ตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
คุณยายกองศรีค่ะอายุแปดสิบห้ามีบาดแผลฉีกขาดที่คิ้วข้างขวา
นำร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเสรภูมินะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวาน
คนก่อเหตุคือหลานชายของคุณยาย
ชื่อว่านายประจักษ์อายุยี่สิบเก้า
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
คือคงหนีไม่ไหวอะค่ะเพราะเมาค่ะ
เมานอนอยู่ในบ้านนอนอยู่ข้างศพยายตรงนั้นแหละ
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
ล่าสุดตำรวจสพเสรภูมิก็ควบคุมตัวนายประจักษ์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวญาติพี่น้องชาวบ้าน
โอ้โหเขารับไม่ได้ค่ะนี่นะคะ
ตอนไปทำแผนครอบครัวก็รับศพยายกองศรีมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้ว
นายประจักษ์ผู้ก่อเหตุให้การแบบนี้ค่ะ
ตอนเกิดเหตุยายนอนอยู่บนเสืออยู่มุมบ้านนะคะ
ตัวเองเนี่ยดื่มเหล้าขาวมาสองขวดเล็กเท่านั้นไม่พอ
เสพยาบ้าไปอีกเม็ดครึ่งเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยา
ทีนี้คลุ้มคลั่งอารวาสค่ะไปขอเงินแม่แม่ไม่ให้
ไล่ทำร้ายแม่คือเหมือนกับจิกหัวแม่เลยนะคะ
แม่ก็วิ่งหนีไป จากนั้นก็เลยเอาเท้าเตะหน้าและเตะหัวยายค่ะ
หน้ากับหัวยายเนี่ยสามรอบแล้วคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คุณยายเป็นโรคความดันโลหิตสูงคุณยายแขนขาอ่อนแรง
แล้วคุณยายอายุตั้งแปดสิบห้าแล้วนะคะคุณยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
หน้าเตะหัวยายจนยายตายอยู่ตรงนั้นค่ะ
จังหวะนี้คือจุดทูบเคารพศพยายนะ
ขอขมาทั้งน้ำตาเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะวันนี้เราก็ให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นนะคะไปคุยกับนางทองวันอายุห้าสิบสามปี
คือลูกสาวของผู้ตายครับซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุอ่า
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเมื่อวานตอนสิบโมงนะคะ
ลูกชายมาขอเงินร้อยหนึ่งไปซื้อเหล้ามากินสองขวด
แล้วลูกชายก็มากรอกข้าวขึ้นยุ้งฉางขนข้าวเข้ามาในบ้าน
แล้วขออีกสองรอบรวมแล้วสามร้อยบาท
แม่ก็ให้ไปนะคะสักพักหนึ่งลูกชายให้แม่ไปซื้อไม่ขีดไฟ
บอกว่าจะเอามาเผากระดาษในห้องน้ำ อ่า
พอลูกชายออกมาจากห้องน้ำอยู่ดีก็ตะคอกใส่แม่
บอกว่าวันนี้ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตาย
นี่ค่ะแม่บอกเงินก็ให้นะเอาจริงไม่ใช่ไม่ให้นะ
คอกแม่ว่าเดี๋ยวต้องมีใครสักคนตาย
แล้วกระชากหัวแม่เลยนะคะดึงผมอะ
แล้วบังคับขู่เข็นขอเงินอีกค่ะ
จะเอาเงินอีกได้ไปสามร้อยแล้วไม่พอ
จะเอาเงินอีกจะเอาไปซื้อเหล้า
แล้วถืออิโต้ไล่ทำร้ายแม่
แม่วิ่งหนีไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แต่คุณยายเนี่ยอายุเยอะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็นอนอยู่ที่มุมบ้าน

แล้วก็ถือมีดไปอารวาสเนี่ย

ครับถือมีดคลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ในบ้านค่ะ
ตำรวจมาก็พยายามไประงับเหตุ
แต่ตอนที่ตำรวจมาถึงคุณยายกองศรีเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ โอ้โห

ทนกับลูกชายคนนี้มาตลอด
เวลาเสพยาเมาเหล้าก็ทำร้ายแม่ทำร้ายยาย

หอบผ้าหอบผ่อนหนีไปขอนอนตามบ้านญาติ
ลูกชายก็ยังตามไประรานไปขอเงินซื้อเหล่าไปขอเงินซื้อยาบ้า
แม่ค่ะด้วยความรักลูก
แม่ไปหยิบยืมเงินชาวบ้านมาให้ลูกนะ

คือแม่เองก็มีแค่เงินจากผู้สูงอายุ
เงินผู้พิการของยายเดือนหนึ่งก็พันกว่าบาท
มีเงินแค่นี้ยังต้องอุตส่าห์ไปหาเงินให้ลูกที่ติดเหล้าติดยา
แม่คือให้ข้อมูลกับทีมข่าว
แบบเล่าไปน้ำตาไหลไปค่ะคุณผู้ชม
แม่บอกว่าตั้งแต่ลูกติดยาแล้วก็อารวาสมาเนี่ยนะคะ

กับยายอยู่กันอย่างลำบากมาก
ก็หากินกันแบบตามมีตามเกิด

เมื่อต้นเดือนยายกองศรีเดินไม่ได้เพราะว่าอายุเยอะมากแล้ว

ก็ตัดสินใจพากลับมาอยู่ที่บ้านหลังเดียวกัน
กลับมาอยู่ได้สองอาทิตย์ก็เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ถึงขั้นใช้คำว่าไม่สมกับที่แม่รักลูกเลยนะ
ตอนนี้ลูกชายก็ต้องรับกรรมนะคะครับ
แต่แม่บอกว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม

กลัวว่าถ้าลูกชายพ้นโทษออกมาก็คงจะเป็นเหมือนเดิม
โอ้โห ขังลูกแม่ไปตลอดชีวิตเลยได้ไหม
ต้องออกมาหรอกจะได้ไม่ต้องมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
อันนี้แม่แท้พูดเองเลยนะคะ ครับ
มันก็บ่นั่นเลยพามีไงมาโอ้ยแม่บ่ให้ออกมาเดี๋ยว
มากก็สิบ่ได้เพราะมือสองมือคือเก่า
แม่ก็บอกให้ออกมาแล้วให้เพิ่นอยู่จนว่านั่นเพิ่นล่ะ
ตลอดชีวิตเพิ่นนั่นล่ะที่โตนยาย
เว้าพื้นหัวใจแม่นี่บ่ได้ตนเนี่ยมัน
พูดเลยผู้แม่อยู่กับน้ำยายบอกเอายายนี่
มันมันเบิดความสิเว้า
เฮาหักแม่เฮามันเห็นแม่เฮาหักโบด
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับญาตินะคะ
ของครอบครัวนี้แหละค่ะอยู่บ้านติดกันค่ะ
ชื่อว่าในใบอายุห้าสิบแปดในใบเล่าให้ฟังว่า
ผมกับเมียก็โดนนายประจักษ์ทำร้ายร่างกาย
มาเป็นประจำบ้านอยู่ใกล้กันบ้านผมก็โดน
นี่ค่ะเสพยามาเมาเหล้ามา
เคยไปแจ้งตำรวจนะคะตำรวจก็เคยนำตัวไปบำบัดนะคะ
แล้วพอออกมาได้ก็ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ในใบบอกว่าผมมาทนไม่ไหวพาครอบครัวหนีเข้ากรุงเทพ
จะกลับมาที่บ้านหลังนี้เมื่อคืนเอง
กลับมาก็มารู้ข่าวว่ายายกองศรีถูกนายประจักษ์ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น สามสี่หลังอะค่ะ
ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดเพราะนายประจักษ์นะคะ
คว่างปลาข้าวของใส่บ้านคนนั้นทีบ้านคนนี้ที
ถือมีดไปขู่คนนั้นทีคนนี้ทีคนเขากลัวกันหมดค่ะ
พอล่าสุดจากเหตุการณ์นี้นายประจักษ์ถูกตำรวจจับชาวบ้านแถวนี้บอกว่า
สบายใจขึ้นมากอยากจะให้ชดใช้กรรมแล้วก็ติดคุกไปนานค่ะ
คือว่าหูจักเขาแล้วเวลานั้นบ่จักใครเลย
ทีมข่าวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านมานะคะผู้ใหญ่วันทามัธิมะนางอายุห้าสิบสอง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดที่ตำบลวังหลวงเนี่ยแหละค่ะก็บอกว่าก่อนหน้านี้นายประจักษ์
ก็เป็นคนดีนะคะพูดเพราะมีสัมมาคารวะแต่หลังจากไปทำงานขับรถรับจ้างเกี่ยวข้าวไถนา
กลับมาช่วงสามสี่ปีติดยาติดเหล้าอารวาสเป็นประจำชาวบ้านแจ้งตำรวจเดือนละสองสามครั้งค่ะ
ครับแต่พอตำรวจจับไปบำบัดกลับมาก็ยังเหมือนเดิม
เขาจนปัญญากันหมดอะค่ะตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกเลยนะคะว่า
ปัญหาเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่จริงนะหลายพื้นที่เลยนะ
ประจำครับโอซัวประจำเดือนละเลยล่ะครับ
เป็นรายเดือนเลยล่ะ แมนครับอารวาสดู
ก็เป็นห่วงผู้นำกับพยายามตลอดครับเป็นห่วงตลอด
แต่เอาไปกะแกก็ในนามผู้เสพเนาะจักสิวางใด
เสพออกมาบำบัดอยู่เก้ามือสิบมือออกมากอะ
คือเก่าแกก็หูจักทุกสิ่งทุกอย่างไหมครับเป็นคนมีสมมาคารวะ
น้อมตนอยู่ มาเสียเพราะว่าคันกินคันได้กินแล้ว
ได้รับสิ่งนี้เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนจากอีกคนหนึ่งเป็นคนหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชมคะอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอก ครับ
นายประจักษ์คนนี้ไปบำบัดเป็นสิบครั้งแล้วอะ ออกมาก็เหมือนเดิม
ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นปัญหากับทุกที่ใช่ไหม โอ้โหจริง
ว่าพอบำบัดออกมาเขาก็ยังไปซื้อยาเสพติดได้อยู่
ใช่ไหมไอ้คนที่ขายคนที่ค้ามันก็ยังอยู่ไงใช่ไหม อืม
มันก็ไม่หายมันก็ไม่เลิก ก็เนี่ยนำขึ้นรถเจ้าหน้าที่ไปนะ
หลังทำแผนเสร็จก็ต้องกลับไปโรงพัก แจ้งข้อหาทำร้ายบุพการีจนถึงแก่ความตาย
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
แล้วไปดูประวัติเนี่ยนายประจักษ์คนนี้ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
มีประวัติเสพยาบ้าหลายครั้งมากค่ะ ก็เหมือนที่แม่ผู้ต้องหาบอกอะ
อยากให้ติดคุกตลอดชีวิตไปเลยคือออกมาก็คงจะเป็นเหมือนเดิมแม่บอก
ใช่ไหมแล้วจะแก้ยังไงจะแก้ยังไงนะครับ